คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกเมื่อยี่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ที่เป็นสนามบัวลาน
เหตุการณ์เกิดขึ้นอุกอาจต่อหน้าคนที่เขาอยู่ในสนามเป็นร้อยคน

ตัวคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือตำรวจได้ข้อมูลมาจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกผู้ก่อเหตุก็เดินอยู่ในสนามโบราณเนี่ยไปถามหาคนคนหนึ่งอยู่
แล้วไปยืนอยู่ข้างหลังผู้ตาย บอกว่าทวงเงินกัน อ่า
ผู้ตายยังไม่ทันหันมาเลยผู้ก่อเหตุยิงใส่เลยนะคะ
ยิงใส่หัวแล้วก็ยิงใส่หลังจนเสียชีวิต
แต่ประเด็นก็คือการก่อเหตุอย่างอุกอาจแบบนี้เนี่ยค่ะ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาติดใจว่าทำไมถึงมาก่อเหตุอย่างอุกอาจแบบนี้
แล้วก่อเหตุเนี่ยถูกคนหรือเปล่า
เพราะผู้ก่อเหตุที่มาเดินตามหาคนคนนึงเนี่ยนะค่ะ
ถามหาว่าปอ ใครชื่อปอปออยู่ไหน อ้าว อ่า
แต่คนที่ถูกยิงตายเขาชื่ออามคนละเรื่องกันเลยนะ
คนละคนคนละชื่อนี่คือผู้ก่อเหตุนะคะ ผู้ก่อเหตุคือคนนี้ค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตคือนายกฤษดาหรืออามนะคะนายกฤษดาเรืองทัพอายุสามสิบปี
เป็นชาวอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีถูกยิงเข้าที่ศีรษะ
และที่หลังกลางสนามบัวลานนะคะซอยหัวหินหกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะคะ
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจมากคนที่อยู่ในสนามบัวลานเนี่ยสองสามร้อยคนเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสอง ยี่สิบแปด สิงหาคมตำรวจภูธรหัวหินตรวจสอบค่ะ
เจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สองปลอกนะคะจากการสอบสวนได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
ตอนที่นายกฤษดากำลังยืนเชียร์โวลานอยู่กับพักพวกเนี่ยนะคะ ตัวผู้ก่อเหตุนายณัฐวุฒิเพชรประดับ
อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอกุยบุรีเดินไปอยู่ด้านหลังของนายกฤษดา
แล้วพูดออกมาในลักษณะของการทวงเงินค่ะ นายกฤษดายังไม่ทันได้หันไปเลย
นายนัทธวุฒิชักปืนออกมาที่เหน็บไว้ที่เอวนะคะยิงใส่สองนัดซ้อนคือที่หัวกับที่หลัง
แล้วก็ขึ้นรถกระบะหนีไปค่ะเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตตกใจมากนะคะ
อยากรู้ว่าคนร้ายมาก่อเหตุแบบนี้ทำไม ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันมาก่อน
และที่สนามบัวลานที่เกิดเหตุที่จังหวัดประจวบคิริขันเนี่ยค่ะจากการตรวจสอบเบื้องต้นคือ
ไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดอย่างถูกต้องด้วยนะคะนี่คือนายกฤษดาผู้เสียชีวิตนะคะ
คือทางตำรวจสภหัวหินได้ขออนุมัติศาลจังหวัดหัวหินออกหมายจับนายณัฐวุฒิเพชรประดับอายุสามสิบเก้าปีคนนี้นะคะ
เป็นชาวอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขันข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลพรมเขียนผู้กำกับสพหัวหินให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุหลายปากนะคะและทุกคนให้การเป็นประโยชน์มาก
อกจากนี้ตำรวจเขาก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดจัดชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เพราะเชื่อว่าคนร้ายน่าจะยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่ตำรวจบอกว่าน่าจะมีความชัดเจนไม่เกินวันจันนี้นะคะ
ส่วนข้อมูลที่ทางญาติของผู้ต้องหาติดต่อขอเข้ามอบตัว

ญาติของผู้ต้องหาประสานไปทางตำรวจจริงประสานไปเมื่อวาน
ประสานแล้วแต่ยังไม่เห็นไปมอบตัวเลยค่ะ

แล้วนายนัทธวุฒิคนนี้เนี่ยนะคะจากการตรวจสอบประวัติ
เคยติดคุกมาแล้วนะคะในคดีฆ่าคนตาย
เพิ่งออกจากคุกมาได้สองปี
แล้วก็มาฆ่าคนตายอีกจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ไปพูดคุยกับพ่อของผู้ตายนะคะ
นายชาติเรืองทัพวัยหกสิบปี

บอกว่าตั้งแต่ที่ลูกชายจากไปนะ
ทั้งภรรยาทั้งลูกสะพ้ายไม่มีใครทำใจได้เลยค่ะ
เพราะว่าหลานยังเล็กอยู่เลย
คนเล็กเนี่ยอายุสี่เดือนเองเขามีลูกอยู่สองคนนะคะคนตาย
พ่อของนายอามเล่าบอกว่าพ่อเองแหละที่เป็นคนสุดท้ายในครอบครัวที่ได้อยู่
แล้วก็พูดคุยกับอามเพราะว่าวันนั้นน่ะอามชวนพ่อไปดูวัวลานด้วยกัน
เป็นสนามบัวลานชั่วคราวในหมู่บ้านบ่อไฟล์พ่อก็บอกเออเดี๋ยวพ่อไป
ซึ่งก่อนไปวันนั้นเนี่ยอามขอยืมเงินพ่อแสนหนึ่ง
บอกจะเอาไปทำทุนแข่งวิ่งวัวลานพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อไปให้ที่ลานวัวนะ
แต่ว่าเอาเป็นหมื่นห้าก่อนก็แล้วกัน ซึ่งพ่อก็ไปตามคำสัญญานะคะ
พ่อก็ยืนดูวัวลานแต่ว่ายืนอยู่คนละฝั่งกับลูกชาย
กระทั่งเที่ยงคืนแล้ววัวของลูกชายยังไม่ได้ลงแข่ง

พ่อเลยบอกพ่อขอกลับบ้านก่อนก็แล้วกันจะกลับไปนอน
แล้วก็เพิ่งจะมารู้ทีหลังว่าลูกเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
พ่อคิดว่าคนร้ายน่าจะเตรียมการมาแล้ว

เขาเล่าบอกว่าตอนที่ยิง
อยู่ไฟในลานวัวมันดับ

มากที่สุดก็คือยิงลูกพ่อทำไม

เหมือนที่คุณเข็มมาสอนบอกว่าเขาเดินตามหาคนชื่อปอ
แต่ลูกพ่อชื่ออามแล้วมายิงลูกพ่อตายทำไม
ส่วนประเด็นที่มีกระแสข่าวมาว่านายนัทธวุฒิคนร้ายเนี่ยเป็นคนเสียสติหรือเปล่า
และคนในครอบครัวยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะว่าพ่อไม่เชื่อ
คนเสียสติที่ไหนจะมาขับรถถือปืนก่อเหตุอุกอาจได้แบบนี้
คิดว่ามีเรื่องอะไรกันแล้วทำไมถึงมายิง ถามคนห้าคนชื่อปอทำไมมายิงคนชื่ออาม ก็ตรงท้ายตรงนี้ที่ว่าอยาก อยาก ให้จับได้พอจะไปถามว่า มันเรื่องอะไรกันถึงยิงลูกกับวันนี้นะเห็นเด็กๆมันบอกว่า เพราะเวลายิงอามแล้วไฟดับ ถ้าไม่เตรียมตัวแล้วไฟจะดับไหม ลูกปืนจะไปโดนใส่ไฟไหม ไฟในลานวัว
ดับอะ นั่นแหละพ่อก็เลยสงสัยตรงนี้
ซึ่งอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่พ่อของอามเล่าให้คุณระวีการฟังนะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย
ลูกชายเพิ่งจะสั่งทำป้ายไม้แกะสลักชื่อเรืองทัพฟาร์มวัวไทยไก่ชนเสร็จ
แล้วก็บอกพ่อบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะเอาไปให้พระเจิมแล้วก็เอาไปขึ้นบ้าน
ซึ่งมันเป็นความตั้งใจอย่างแน่วแน่ของลูกชาย
แต่กลายเป็นว่าลูกต้องมาเสียชีวิตซะก่อนนะคะ เขาบอกว่าพ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องกลับจากหลานน่ะ น้องจะเอาไปให้หลวงพ่อเจิม แล้วตอนเช้าอะน้องจะเอาไปติดพอเติมแล้วก็จะติดจะติดขึ้นป้ายป้ายอันนี้แหละ แล้วเขาก็มาตายนี่แหละแล้วเนี่ยแล้วก็เอามาติด
แล้วก็มีข้อความที่เศร้ามากนะคะ
ภาพนี้ค่ะมีข้อความบอกว่า
รูปสุดท้ายของเราต้องไม่ใช่รูปนี้
เจ็บปวดเหลือเกินต่อจากนี้ใครจะพาไปกินข้าว
ใครจะพาไปเที่ยวไปทำบุญ
ใครจะคอยอยู่ข้างตอนที่แย่ที่สุดในชีวิต
จากกันไม่มีคำบอกลาเจ็บปวดเหลือเกิน
สัญญาจะเข้มแข็งเพื่อสู้ต่อไป
จะดูแลลูกเองอาไม่ต้องห่วงรักสุดหัวใจ
คือผู้เสียชีวิตที่ชื่ออามเนี่ยนะคะก็มีลูกสองคนค่ะคุณผู้ชม
คนเล็กเนี่ยเพิ่งจะอายุสี่เดือนเองนะคะ
นี่ค่ะภรรยาก็โพสต์ภาพและข้อความเอาไว้แบบนี้
ทีนี้มันมีประเด็นนึงน่าสนใจค่ะ
ทีมข่าวเนี่ยได้ข้อมูลมาจากเพื่อนของผู้ตายเพื่อนของนายอามนะคะ
พูดถึงคนร้ายที่บอกว่ามาถามหาคนชื่อปอทั่วลานเลย
ถามทำนองบอกไหนคนไหนชื่อปอคนชื่อปออยู่กลุ่มไหน
ซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้แล้วก็คิดว่าคงไม่มีใครชื่อปอด้วยณวันนั้น
เพื่อนของในอาร์มคนนี้เขาบอกว่ายืนอยู่ใกล้กับอาร์มมากที่สุด
เล่าบอกว่า ยืนดูวัวอยู่ด้วยกันจังหวะนั้นเนี่ยได้ยินเสียงคนร้าย
พูดบอกว่าปอเงินกูล่ะได้ยินเสียงนี้ได้ยินคำพูดประโยคนี้
แล้วก็ยังได้ยินเสียงปืนตามมาเลยเพื่อนอาร์มบอกว่าอามเนี่ย
ยังไม่ทันจะได้ต่อสู้หรือป้องกันตัวอะไรเลยเอาง่าย
ยังไม่ทันจะได้หันไปพูดคุยเลยอะค่ะ
เขาบอกว่าเสียดายที่เพื่อนดีต้องมาจบชีวิตแบบนี้

ซึ่งเพื่อนอาร์มเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ประเด็นที่บอกว่าคนก่อเหตุเป็นคนเสียสติเนี่ย

คนเสียสติจะมาเล่นกีฬาวัวลานรู้เรื่องได้ยังไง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

บรรยากาศงานศพของอาร์มวันนี้เนี่ยนะคะ
ญาติและเพื่อนมาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนที่สอง

และทุกคนก็ยังไม่สบายใจเพราะว่ายังจับตัวมือยิงไม่ได้เลยนะคะ
งานศพของอาร์มจัดขึ้นเจ็ดคืนแล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจ

เพราะตอนนี้ทุกคนยังงงว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงจะต้องมายิงอามจนเสียชีวิตด้วยนะคะ
แล้วพ่อของอามเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าลูกชายไม่เคยเป็นหนี้ใคร
ไม่แน่ใจว่าเป็นการยิงผิดตัวหรือเปล่าถามหาคนชื่อปอแต่มายิงคนชื่ออามตาย
แล้วก็สถานที่เกิดเหตุก็ผิดตั้งแต่สถานที่แล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตอย่างถูกต้องในการเปิดเป็นสนามบัวลาน
แล้วก็ยังมาก่อเหตุอุกอาจกันด้วย
ก็เดี๋ยวรอวันจันทร์เพราะว่าตำรวจบอกแล้วว่าน่าจะได้ความชัดเจนไม่เกินวันจันทร์นี่แหละ